ขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับช่วงตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าครับสักประมาณแปดโมง
เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งช่วยในการปั๊มหัวใจ
คนที่ประสบเหตุคือนายอเนกพวงสุวรรณอายุแปดสิบปีครับ
พื้นเพอยู่บ้านเลขที่หก ถนนรมคาในตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมืองนครปฐม
ซึ่งเป็นพ่อตาของเสียโหน่งนะคนในพื้นที่เขารู้จักกันดีครับ
โหน่งคือคุณพานุวัฒน์สะสมทรัพย์สสนครปฐมของพรรคชาติไทยพัฒนา
ทางด้านของผู้ประสบเหตุคือนายอเนกเนี่ยนะบาดเจ็บสาหัสนอนหายใจรวยรินอยู่ครับ
มีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเนื่องจากว่าก็บาดเจ็บค่อนข้างหนักเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่บนถนนที่บริเวณเกาะกลางถนนเนี่ยพบรถยนต์กระบะสี่ประตูเป็นฟอร์ด
ขออภัยเป็นเชฟโรเล็ตนะฮะสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่ทพห้าเจ็ดศูนย์หกกรุงเทพ
นี่อย่างที่เห็นนะฮะสภาพด้านหน้านี่ก็โอ้โหพังยับเยินครับนะฮะ
แล้วก็ยางแตกนะฮะมีรถยนต์โตโยต้าวิทสีบรอนทะเบียนสสีมม้า
สี่สองเจ็ดศูนย์กรุงเทพสภาพก็พังเหมือนกันครับแล้วก็ไปทับอยู่บนกระบะอีกทีนึง
ยางก็แตกประตูก็หลุดพังยับเยินทั้งคันเสาไฟที่อยู่เกาะกลางเนี่ย
ออกมาจากโคนเสาเลยล้มทับกระโปรงหน้ารถอีกทีหนึ่งเนี่ย
สภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับนะในรถคันนี้มีคนเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งคน
คือนางปรานีพงเนธวิลัยอายุห้าสิบแปดปีก็เป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ก็เป็นคนขับกระบะสี่ประตูก็มีบาดแผลตามร่างกาย
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายอเนกเนี่ยก็ขับรถจากนครปฐม
่งหน้าจะเข้ากรุงเทพลักษณะก็ขับตามตามกันไป
แต่จังหวะมันมีจังหวะหนึ่งเขาไปเกี่ยวกัน
พอเกี่ยวปุ๊บหมุนเลยครับหมุนเคว้งแล้วรถก็ไปฟาดกับเสาไฟ
ยับเยินแล้วก็สุดท้ายก็บาดเจ็บจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเชิญตัวคนเจ็บ
เดี๋ยวรออาการหายดีก่อนแล้วก็จะมาสอบปากคำ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ